ส่วนการแข่งขันวอเล็กบอลหญิงเยาวชนรุ่นอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย
แข่งขันกันที่ประเทศจีนถ่ายทอดสดต่อเนื่องสำหรับไทยรัฐทีวี
ซึ่งในวันพรุ่งนี้ทีมสาวไทยเจอกับเกมสำคัญจะเจอกับไต้หวัน
เพื่อที่จะลุ้นคว้าโคต้าไปแข่งขันวอเล็กบอลชิงชำโลกต่อ
ความพร้อมของพวกเธอเป็นอย่างไรติดตามกันครับ
วันนี้ทีมชาติไทยนะครับก็ได้พักหนึ่งวันหลังจากที่เข้ารอบแปดทีมสุดท้าย
ในศึกวอเล็กบอลยุวชนหญิงรุ่นอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี
ชนะเลิศแห่งเอเชียที่เมืองชงชิ่งประเทศจีน
ซึ่งนายจรรย์เนียมทัพทิมหัวหน้าผู้ฝึกสอนก็เน้นให้ลูกทีมนั้นซ้อมเกมบล็อก
และการรับบอลเสิร์ฟรวมถึงสกัดกั้นคู่แข่งอย่างไต้หวัน
ที่เน้นแล้วก็เด่นในเรื่องของการเล่นบอลไหลหลัง
แล้วก็มีความกระตือรือร้นสูงรวมถึงมีระเบียบวินัยที่ดีนะครับ
ซึ่งโค้ชจรรย์ครับยังเชื่อมั่นว่าหากนักกีฬาเล่นได้ตามแผนที่วางไว้
น่าจะเอาชนะได้ไม่ยากครับ
ส่วนทางด้านน้องเบสนะครับประพัดศรกองอุดม
ผู้เล่นบีหลังตัวเก่งที่ทำไป สี่สิบเจ็ด คะแนนสูงสุดให้กับทีมชาติไทยตลอด สาม นัดที่ผ่านมาก็กล่าวว่า
จากสไตล์การเล่นรวมถึงสรีระของนักกีฬานั้นใกล้เคียงกัน
ซึ่งตัวตัดสินผลแพ้ชนะน่าจะอยู่ที่ความเร็วของแต่ละทีมครับ

ไม่ประมาทเขานะคะ เพราะว่าเขาก็เหนียวค่ะ แล้วก็เล่นดีเหมือนกันค่ะ
จุดดีของเขาก็คือเขามีบอลวนด้วยเหมือนกับเราค่ะ แล้วเขาตัวเล็กเหมือนกันคล่องเหมือนกันค่ะ
ก็ต้องมาวัดกันค่ะว่าใครจะเร็วกว่ากัน

รอบแปดทีมสุดท้ายถือว่าเป็นเป้าหมายของเรานะครับในวันพรุ่งนี้ทีมชาติไทยจะพบกับไต้หวัน
ซึ่งไทยรัฐทีวีจะนำบันทึกภาพการแข่งขันมาให้ชมในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
ผู้ชนะก็จะได้สิทธิ์เป็นหนึ่งในสี่ทีมของทวีปเอเชียครับ
แข่งขันวอเล็กบอลยุคชนหญิงชิงช้ำโลกในรุ่นอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ที่ประเทศอาร์เจนตินา
ระหว่างวันที่สองถึงสิบเอ็ดมิถุนายนนะครับ
ไปดูทีมนักตบลูกยางหนุ่มทีมชาติไทยกันบ้างนะครับ
ในรุ่นอายุไม่เกินสิบเก้าปีที่อยู่ในช่วงเก็บตัวฝึกซ้อม
ก่อนไปแข่งขันชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย
วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมถึง ห้า เมษายนที่ประเทศเมียนมา
รายการนี้ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดเหมือนเดิมนะครับ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาก็ลงอุ่นเครื่องกับทีมชาติเมาดีฟนะครับ
ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงโดยเล่นกันถึงห้าเซตนะครับ
รูปเกมก็ถือว่าสูสีครับเนื่องจากความสูงเฉลี่ยทั้งสองทีม
นั้นเท่ากันที่หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตร
ก่อนที่ทีมหนุ่มไทยนะครับจะชนะไปสี่ต่อหนึ่งเซตครับ
หลังจบเกมพันอากาศเอกสมบูรณ์นาคพึ่ง
หัวหน้าผู้ฝึกสอนก็กล่าวว่าเกมนี้เขาต้องการให้นักกีฬา

โดยไม่เน้นผลการแข่งขันรวมถึงต้องการทดลองผู้เล่น หก คนแรก
ที่คาดว่าจะใช้เป็นตัวจริงนะครับ
สำหรับศึกยุวชนชายรุ่นอายุไม่เกินสิบเก้าปี
ชิงช้ำเอเชียไทยอยู่ในกลุ่มสี่ครับ
ร่วมกับญี่ปุ่นศรีลังกาและอุสเบกิสถานนะครับ